ผมรับรองได้ว่าคนในตระกูลนี้ไม่เคยบงการใครหรอก

ต้องบอกว่าเป็นคนตกงานนะ

เข้ามา ทำงานอะไรในทางการเมืองเป็นจริงเป็นจัง
แต่ถ้าเราช่วยให้คำปรึกษาได้

ก็คงจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ไม่ใช่เบื้องหลังเพื่อเพื่อแสวงหาอำนาจนะฮะ

แล้วก็ให้แนวทางที่เป็นไปได้

ท่านก็ได้ติดต่อมาที่ผมเช่นเดียวกัน
ว่าในฐานะที่เป็นอดีตนายก
แม้จะเป็นนายกสั้นๆก็ตามนะ
ก็อยากจะให้เข้าไปร่วมกันตรงนั้นนะครับ

เพราะว่า ต่อไปมันจะเป็นยังไงไม่ทราบอะ

เอาเอาว่าที่ว่าปัญหาความขัดแย้งอะไรเนี่ยนะ

เขาขัดแย้งกันจนมีคนออกไปจากพรรคแล้ว

ทุกพรรคก็มีการออกการเข้า

ถ้าเป็นเด็กๆออกกันไปก็ไม่เป็นข่าว
ผมคิดว่าไม่มีอะไรมากนะครับ

เพราะว่าท่านเองก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
ผมเองก็เป็นแค่สมาชิกพรรคคนหนึ่ง

ต้องให้ทางคณะกรรมการบริหารพรรคเขาว่าไป

ถ้ามีอะไรที่เขามาคุยมาถามมาอะไร

ก็แล้วแต่เพราะเราไม่ใช่ผู้บริหาร

ท่านก็บอกว่าท่านก็สบายดี
แต่ว่าแค่ไม่สบายใจที่ไม่ได้กลับบ้าน

แต่ผมรับรองได้ว่า
คนในตระกูลนี้ไม่เคยบงการใครหรอก

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสัจธรรม
อย่างที่บอกว่า มันคนมามาแล้วก็ผ่านไป

ผมก็ เลิกนะเกี่ยวข้องทางการเมืองแล้ว

คนหนึ่ง ก็ก็สบายสบายมันก็ไป
เขาก็ไป retire แน่นอน retire ทางการเมืองเหมือนกันใช่ไหม
ภรรยาผมไม่ได้ตายแน่นอน

ก็ถือว่าเราได้ผ่านมาเยอะแล้ว
มีอย่างเดียวอะถ้าพรรคเลือกใครก็ถามท่านว่า
แต่ว่าไอ้พูดถึงว่าบังคับให้เป็นใครเนี่ยมันเป็นไป

ดูแล้วในสกุลชินวัตรก็ไม่มีใครแล้วนี่ตอนนี้ใช่ไหมมันยังไม่มีใครโผล่
ผลักดันเข้ามาแล้วได้รับการตอบรับวันนั้น
ผมไม่ใช่ชินวัตรอาจจะมันอยู่ในตระกูลนั้น
แต่ว่าผมก็ ก็เลยไปแล้วอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องกลับมาเป็นใหม่นะเพราะมัน
เป็นมาเยอะแล้วเป็นมายังทุกข์เลย
ไม่ได้วางแต่ว่าก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทย

อันนี้ไม่ได้พูดออกออกสื่อนะพูดปกตินี่แหละ

ถ้าคนไม่เก่งจริงเราได้ดันทุรังขึ้นมา
ชาวบ้านไม่ยอมรับมันก็ทำให้ตระกูลเจ๊งไปเปล่าๆใช่ไหม

แต่ถ้าเขาเก่งจริงเนี่ยถ้าเป็นชินวัตรคุณก็ต้องให้โอกาสเขาใช่

อย่าไปคิดถึงถึงตระกูลนะ

การเมืองก็คือ การที่จะเข้ามา ทำให้บ้านเมือง

มี ความเจริญก้าวหน้า

มีสวัสดิการสวัสดิภาพชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดี
ผมคิดว่าการเมืองน่าจะเป็นภารกิจ
หลักในการทำนุบำรุงบ้านเมืองและประชาชน

จะมาทำแบบเล่นละครที่ไม่จริงคงไม่ได้
ไปเล่นละครกับประชาชนก็ก็คงไม่ควร
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องจริงจังนะ
เป็นเรื่องที่อยู่ในตัวคนทุกคน

เพราะการเมืองมันมาแตะต้องในชีวิตเรา

เพราะงั้นผมว่าการเมืองเป็นเรื่องจริงจัง
ที่จะต้อง เข้ามาทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ไม่น่าจะเป็นละโขนอย่างที่เห็นอย่างที่บอกนะ